มาดูที่ภูเก็ตมีคุณพ่อท่านหนึ่งพาลูกสาวอายุสิบแปดปีเนี่ยนะคะ
มาร้องต่อทนายดังบอกว่าลูกสาวถูกเพื่อนร่วมงาน
หลอกพาเข้าม่านรูดและไปล่วงละเมิดทางเพศ
คุณพ่อบอกว่าเอาเรื่องนี้ไปแจ้งความแล้วและยืนยัน
บอกว่าจะเอาเรื่องถึงที่สุดแม้ว่าจะเป็นผู้หญิงด้วยกันก็ตามเนี่ยนะคะ
กรณีนี้ก็คือคุณพ่อรายหนึ่งเขาร้องเรียนผ่านเพจ
ทนายคู่ใจคลายทุกข์เพจนี้เป็นของทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
เล่าแบบนี้บอกว่าลูกสาวอายุสิบแปดปีถูกสาวธอม
ลวงเข้าไปในม่านรูดไปกระทำอนาจารย์
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคืนวันที่ สิบสาม นะคะ ต่อเนื่องเช้า
ก็คือคนนี้ค่ะนางสาวแอนนะคะเป็นนามสมมุติ
ไปเจอพร้อมกับคุณพ่อที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลกระทู้
นางสาวแอนได้เปิดร่องรอยที่บริเวณต้นคอให้ดูนะ
แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าตัวเองรู้จักกับสาวธอม
คนนี้ที่ทำงานก็คือเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
โดยตัวเองทำงานได้สิบวันเท่านั้น
เหตุการณ์เกิดขึ้นก็คือสาวธอมชวนไปเที่ยวชายหาดป่าตอง
บอกว่าไม่ได้ไปกันสองคนนะมีเพื่อนคนอื่นไปด้วย
สนุกสนานกันไปปาร์ตี้กันจนเที่ยงคืนกว่าค่ะ
ธอมขับรถมารับที่หน้าปากซอยทางเข้าบ้าน
ผับแห่งหนึ่งพอผับปิดก็เดินออกมารออยู่ที่หน้าร้าน
สาวธอมตอนแรกบอกว่าจะไปส่งบ้าน
แต่จู่เข้ามากระชากแขนเลย
แล้วบอกว่าคืนนี้ไปนอนกับพี่นะ
พี่จะไม่ทำอะไรด้วยความกลัวตอนนั้น
ก็เลยเชื่อใจไปด้วยกันไปได้

ก็เอาไปด้วยแต่พรุ่งนี้ต้องไปส่งหนูที่บ้านนะ
หลังจากนั้นพาเข้าม่านรูดค่ะ

แต่ด้วยความที่ตัวเองไม่ยินยอม
ฉวยโอกาสวิ่งหนีออกมาข้างนอก
และรีบโทรศัพท์ให้พ่อมารับนะคะ
ระหว่างนั้นสาวธอมพยายามขับรถตาม
เพื่อที่จะง้อแต่ตัวเองไม่ยอมขึ้นรถ
แล้วพอพ่อมาก็กลับบ้านมาเลย

ฟังเสียงผู้เสียหายค่ะ รู้จักที่ทำงานด้วยกันค่ะ แล้วก็รู้จักกันไม่นานค่ะ หนูทำงานได้ไม่ถึงเดือน ตอนที่หนูรู้จักยังไม่ได้เกิดขึ้นก็เป็นคนที่นิสัยดีอะค่ะ เป็นคนที่ขี้เล่นนิดหน่อย แต่หนูก็ไม่รู้หรอกว่าที่เขาทำอย่างเงี้ยหนูเพราะเขา
ต้องการเรื่องนี้หรือเปล่า วันนั้นเขาดื่มด้วยไหมครับ ดื่มค่ะ อยู่ในอาการมึนเมา แล้วตัวน้องเองอะครับ ใช่ค่ะ หนูก็ดื่มค่ะแต่หนูไม่ถึงกับเมาหนูยังมีสติมาก

ก็อยากเอาให้ถึงที่สุดอะค่ะ
เพราะว่าหนูไม่ได้ยินยอมนะ

ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับคุณพ่อค่ะ
คุณพ่อบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นตอนนี้
ตัวเองและภรรยาสงสารลูก
เพราะจิตใจย่ำแย่ลูกเครียด
และลูกสาวตัดสินใจลาออกจากงานเลยนะคะ

แล้วก็กลัวสาวธอมคนนี้ไปเลยนะคะ
ตัวเองยืนยันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
แม้ว่าจะเป็นผู้หญิงด้วยกัน
ก็คือคนที่ก่อเหตุเป็นสาวธอม

แต่อย่างไรคุณพ่อบอกจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเลย

จะเรียกตัวสาวธอมคนนี้มาสอบสวนเพิ่มเติมต่อไปค่ะ